คือไทยรัฐออนไลน์เพิ่งลงว่าทักษิณป่วยกลางดึกความดันขึ้นสูง
เจ้าหน้าที่ราชธรรมเนี่ยนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจตอนตีหนึ่ง
ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยเพราะว่าล่าสุดเท่าที่เช็คจากข่าวมา
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่ายังไงก็ต้องรอติดตาม
เพราะว่าเดี๋ยว สิบเอ็ด โมงเนี่ยราชธรรมจะมีการแถลง
คือเขาบอกว่าทางอธิบดีคุณอายุสินทบพันธ์เนี่ยนะคะ
ธิบดีกรมราชธรรมได้รับแจ้งมาตอนตีสาม
จากพบเรือนจำว่าคุณทักษิณน่ะ
มีอาการตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งคือนอนไม่หลับแล้วก็ความดันสูง
ทีนี้ค่ะพอมีอาการตอนเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่ง
ก็เลยต้องนำตัวเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจ อืม
แล้วก็ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
แต่เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงวันนี้
จากทางราชธรรมตอน สิบเอ็ด โมงในข่าวเที่ยงไทยรัฐ
วันนี้คุณผู้ชมก็ต้องเกาะติดนะคะ
ว่าอาการนอกจากความดันนอนไม่หลับ
แล้วมันมีอาการอะไรอื่นอีกไหม
ครับ เมื่อสักครู่ก็มีคลิปที่เราเปิดให้ดู
เป็นตอนที่คุณทักษิณก็ยกเวทนะ

คลิปเก่า ที่คุณอุ๊งอิ๊งเขาโพสต์ไว้อ่านะฮะ